สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับจับตาเตือนภัยเรายังคงตามกันต่อนะครับเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าหลังจากที่เมื่อสองวันที่แล้วเราทำความรู้จักกันแล้วนะครับว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นบนผืน
ป่านั้นสามารถที่จะแบ่งออกเป็นกี่ประเภท แต่ละประเภทนั้นมีความรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันเพียงใด แต่ละส่วนไฟป่านั้นมีการลุกลามไปในทิศทางใดบ้าง วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันต่อเรื่องของอัตราความสูญเสียที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอุบัติเหตุบนทางหลวงครับ แน่นอนเมื่อเกิดไฟป่าเกิดขึ้นบนผืนป่ามัก

มาถึงควันไฟป่าเกิดขึ้นนั้นพบอุบัติเหตุเกินกว่าครึ่งนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับเป็นเครื่องย้ำเตือนให้เห็นว่าไฟป่านั้นนอกจากจะส่งผลกระทบต่อการเผาผลาญทำลายพื้นที่ป่ารวมไปถึงพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนแล้วยังส่งผลต่อการเกิดอุบัติเหตุทั้งหมดทั้งมวลนี้คือผลกระทบของไฟป่าที่ประชา

พาะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนที่สถานการณ์รุนแรงซึ่งสาเหตุหลักยังคงมาจากการกระทำของมนุษย์ ในปีนี้กรมป่าไม้ได้บูรณาการร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกองทัพภาคที่สามกองทัพอากาศกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกรมฝนหลวงและการบินเกษตรในการนำกำลังพลอุปกรณ์รวมถึงอากาศยานเข้ามาประจำในพื้นที่ และได้จัดตั้งศูนย์ควบคุมติดตามสถานการณ์หมอกควัน
ป่า ซึ่งจะติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้าดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ก็ที่เราทำวันนี้คุมสถานการณ์ถ้าเราคุมอย่างนี้ได้ไปก็ถือว่าปีนี้เราก็เป็นบทเรียนว่าเราทุ่มกำลังเต็มที่แล้ว นะถ้ามันยังมากอยู่ก็คงต้อง ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่กันอีกมั้งเขาต้องบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นมากกว่านี้
ที่ผ่านมาได้มีการซักซ้อมการดับไฟป่าในสถานการณ์ขั้นวิกฤตของเจ้าหน้าที่กว่า แปดร้อย นาย
เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันตามที่วางแผนไว้
โดยถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการที่จะช่วยป้องกันไฟป่า
เนื่องจากช่วงนี้พื้นที่ป่าเกิดความแห้งแล้ง

จนอาจเกิดปัญหาไฟไหม้ป่ารุนแรงจนยากที่จะควบคุมได้
ในกรณีที่ไฟเกิดขึ้นแล้ว
ถ้ามีการรามเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าธรรมชาติหรือป่าเต็งรังเนี่ย

อันนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยต้องมีการเตรียมความพร้อม
ในการป้องกันแล้วถ้าเกิดสถานการณ์ที่ขั้นขั้นวิกฤตเนี่ย
เราก็ได้มีการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาส่วนที่กำลังกัน
เพื่อให้การควบคุมไฟป่ามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีและยุทธวิธีทางการรบเข้ามาประยุกต์ใช้

โดยได้นำปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางของกองทัพอากาศ
ซึ่งปกติจะใช้ในด้านความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้
นำมาดับไฟป่าในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือ
รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดกับผู้ลักลอบเผาอีกด้วย
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน